ก๊อฟกับปุ้ยชอบกินซาซิมิไหม โอ้โห ยังถามไม่ทันจบเลย โอ้ยของโปรดเลย
นี่แล้วเคยกินซาซิมิปลาย่ำสวาดไหม

ไปดูที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะเขาบอกว่าราคาปลาอื่นอาจจะลดลง
แต่ปลานี้เนี่ยไม่มีลดลงครับห้องข่าวเล่าป่วนครับ
แค่ชื่อก็กินขาดสำหรับปลาย่ำสวัสด
หรือปลากระรังจุดฟ้าปลาประจำจังหวัดตราด
เราโชคดีวันนี้ได้นายสมชายอานามพงศ์
ประธานประชาคมหมู่บ้านคลองสนตำบลเกาะช้าง

พาชมกระชังปลาและตอบทุกคำถามที่หลายคนอยากรู้
เริ่มที่คำถามแรกเลยครับ ลักษณะของปลาย่ำสวัสดเป็นยังไงครับ
ก็มันก็ตัวยาวอันนี้ก็ต้องไปดูตัวเอง
ตัวอย่างนี้ครับสีก็จะเป็นสีออกเขียว นะครับ
สีเขียวมีจุดฟ้าๆครับตามตัวเป็นจุดคล้ายๆ
จะว่าขายปลาเก๋าก็ไม่ใช่เนาะ ปลาเก๋าก็ตัวดำ นะครับ
อันนี้ตัวมันจะเขียวสีฟ้ามันก็มีสีส้มๆ
เอาเป็นว่ามีส่วนคล้ายแต่ไม่เหมือนกับปลานักเลง
หรือปลาเก๋านั่นแหละครับซะทีเดียวเพราะมีความต่าง
สังเกตดีๆ จะเห็นนะครับ
และเกษตรกรผู้เลี้ยงไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาชนิดนี้
มาจากไหนกันล่ะครับท่านประธาน
เกาะช้างนี่แหละ นะครับส่วนหนึ่ง ก็เราจะหาเอง นะครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็จะซื้อ ลูกปลามาเลี้ยง
ก็ซื้อมาจากฝั่งแหลมงอบซื้อมาลงกระชังไว้นะครับ
เลี้ยงก็ประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปี
ก็จะขายได้น้ำหนักตัวประมาณหนึ่งกิโลครับ
ท่านประธานสมชายบอกว่าราคาขายปลาย่ำสวัสดิ์
ไม่ถูกไม่แพงเหนาะเหนาะหนึ่งตัวหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งพัน

ส่วนเมนูที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อนำกลับไปประกอบอาหารจานเด็ด
มีอะไรกันบ้างล่ะครับ
ส่วนมากก็เอาไปทำปลาปลาดิบ ซาซิมินะครับ
แล้วก็ต้มยำปลานึ่งมะนาวอะไรพวกนี้ครับ

คำถามสุดท้ายท้ายสุดไม่ถามไม่ได้
หลังเจ้าโควิด สิบเก้า ระบาดบรรดาผู้เลี้ยงปลาย่ำสวาทแน่นอน
ย่อมได้รับผลกระทบเรามีวิธีรับมือกันอย่างไรบ้างครับท่านประธาน
ไม่เป็นไร ครับแต่ถ้า ราคามันก็ขายอยู่เท่าเก่าครับ

แต่ถ้ามันเกิดวิกฤตเป็นปีอย่างนี้ถึงจะมีผลกระทบครับ
ถ้าสมมุติว่าอีกปีนึงยังขายไม่ได้ทีนี้ก็เกิดปัญหา
ราคาเราก็ไม่ได้ลดลงก็คือเหมือนว่าขายไม่ได้ก็ไม่ขาย
แค่นี้ถ้า วันไหนมีคนซื้อก็ขายเท่าเก่าอยู่แบบนี้ครับ
จบทุกคำถามต้องขอขอบคุณประธานประชาคมหมู่บ้านคลองสนเป็นอย่างสูงครับ
พี่น้องท่านใดผ่านมาผ่านไปแถวเกาะช้าง
อย่าลืมแวะซื้อหาปลากระรังจุดฟ้าหรือปลาย่ำสวัสดิ์
หนึ่งในของดีประจำจังหวัดตราดกลับไปรับประทานที่บ้านด้วยนะครับ